ไปดูความรักวัยรุ่นเนี่ยให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยกันบ้างดีกว่า
มะปรางอลิสาค่ะแล้วก็นี่เลยโอบโอบนิธินั่นเอง
คนนี้เผลอแป๊บเดียวคบกันมาตั้งสี่ปีแล้วนะ
อาทิตย์ก่อนทั้งคู่เพิ่งทำเซอร์ไพรส์วันครบรอบเล็กไป
แล้วก็ปิ๊งรักกันในกองถ่ายเลยค่ะ
โอมสบายดีค่ะแฮปปี้

มารีเบอร์เนอร์มะปรางยอมรับว่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
ทุกวันนี้พยายามหากิจกรรมให้มารีทำคลายความเศร้า

มะปรางนี่แหละเป็นคนหานุ่มใหม่ให้
อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะ
ให้กำลังใจเยอะเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นห่วงเป็นห่วงเขา
เขาก็ต้องเจออะไรมาเยอะมากจริงก็เป็นกำลังใจให้
ส่วนใหญ่ก็จะแบบพาไปออกกำลังกายไปทานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือว่ามานอนมานอนค้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราว่างค่ะก็ไม่อยากให้เหงา

หาหนุ่มใหม่อะไรนี้คงยังไม่หรอกเนอะ
คงยังไม่ตอนนี้ให้เขาแบบว่าพักใจไปก่อนพักผ่อนหย่อนกาย
ให้สวยๆไปก่อนตอนนี้ทำสวย นี่แหละหน้าที่ของเพื่อนสาวที่ดีนะคะ เมื่อเพื่อนเศร้ามาเราก็อยู่ข้างๆนะคะ หากิจกรรมกิจกรรมให้ทำเนาะเอาใจช่วยนะ คะสาวๆค่ะ ใช่ เชื่อว่าสวยแบบนี้